มากันค่ะมาที่สายมูเตรูค่ะไม่เชื่ออย่ารบหลู่
แต่ว่าล่าสุดค่ะกับทริปฮ่องกงนะคะ
อาจารย์ช้าแล้วก็ผู้โชคดีจากไทยรัฐนะคะ
ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ตะลุยกันไปเราได้เคยนำเสนอแล้วปีเสีย
ก็คือลูกมังกรลูกสิงโตตัวที่เก้าเป็นความเชื่อตามจีนนะคะ

วิธีไหว้ยังไงค่ะ เรียกเงินยังไงนะคะ ปีเสียเนี่ยจะทำให้เรารวยได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปฟังทั้งหมดจากอาจารย์
ช้างทศพรกันเลยค่ะ ในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยเรามีการใช้ปี่เซียะมานานแล้ว
ปีเสียเนี่ยถือว่าเป็นลูกของมังกรตัวที่เก้า
นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเครื่องรางที่ไม่มีทวาร
ความหมายคือว่าโชคเข้ามาแล้วไม่รั่วออก
คนไทยเนี่ยชอบใส่กำไรนะเขาบอกว่าใส่แล้วก็มีกำไร
ดังนั้นเนี่ยหลังเราก็จะเห็นว่าพวกกำไรข้อมือ
ที่แบบมีการเอาปี่ทรงปี่เซียะเข้ามา

ระหว่างปีเสียกับจี้กังหันอยู่ในอันเดียวกัน

ก็นำไปวนรอบควันทูบหน่อย
เพื่อให้เกิดพลังที่ดีเนี่ยติดตัวเราอยู่ตลอด
สิ่งสำคัญนั้นเนี่ยในหลักของฮวงจุ้ยคือ

เนี่ยสิ่งสำคัญคือเราก็ต้องตั้งใจด้วยนะ
คือคุณตั้งแต่ของแต่คุณไม่ตั้งใจทำงานเนี่ย

กำไรข้อมือก็อยู่ที่ข้อมือเรา
แต่ความสำเร็จอยู่ที่มือของเรา

ขอให้คำแนะนำที่ดีมากนะคะ
ขออภัยนะคะเป็นลูกมังกรตัวที่เก้า

ค่ะเพราะว่าท่านจะอ้าปากแล้วก็รับเข้ามา

เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นตัวช่วยให้แบบในจิตใจแล้วกันนะคะ

แต่ว่าได้มาแล้วก็ต้องทำมาหากินด้วยนะจ๊ะ

อาจารย์ช้างเคยทักว่าคุณอ้ำพัชรภาราศีพฤศจิ

ที่สำคัญก็มีภาพสวีทคุณพกตลอดค่ะ

คอนเฟิร์มหรือเปล่าว่าคุณอ้ำพัชราภา
จะสละโสดปลายปีไปฟังเลยค่ะ

ใครที่เกิดราศีนี้ถ้ายังโสด
ก็อาจจะได้สละโสดได้เริ่มต้นใหม่

เจอปุ๊บแต่งปั๊บก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แต่ก็หมายถึงแบบว่าชีวิตดูมีความสุข
ดู happy ดูมีความลงตัวมากขึ้น
ผมว่าก็เป็นปีที่ทางคนที่เกิดราศีพิจิกเอง
หรือคุณอ้ำเองเนี่ยก็น่าจะพกความมั่นใจในชีวิตมากขึ้น

สาธุค่ะ

รอลุ้นว่าจะได้แต่งตามคุณอ้ำหรือเปล่า

ก็เห็งรวยกันทุกคนเนี่ยแหละค่ะ